ไปดูน้องเขาเต้นกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหม

ตอนเด็กเนี่ยทุกคนต้องเคยผ่านการเข้าค่ายลูกเสือ

คุณจำได้ไหมว่าเวลาไปเข้าค่ายลูกเสือ
ตอนเด็กเนี่ยมันจะมีฐานให้เราเข้าใช่ไหม

แล้วเขาก็จะมีวุ้นมีขน
อะไรก็ไม่รู้ว่าที่ทำให้เรารู้สึกว่าคืออะไร
คุณคงจำไม่ได้เพราะว่ามันนานมากแล้ว
ทำไมไม่ให้ผมพูดก่อน
สะพานเชือกที่เป็นที่เป็นสองเส้นที่

ก็เดิน ไต่ผ่านน้ำไปใช่ไหม
โอ้โหลงไปเละเทะน้ำหนักเกินไง

สนุกสนานขนาดไหนเห็นแล้วบอกเลยว่า
อยากกลับไปเข้าค่ายจังเลย
นี่เป็นฐานหมอลำซิ่ง

นั่นน่ะสิคุณสมัยเราเรียนไม่มีนะ
เท่าที่จำได้ไม่เคยมีสักฐาน
ให้มาร้องเพลงเล่นหมอลำซิ่งแบบนี้

ดูจากชุดแล้วเนี่ยนะคะเต้นกันโอ้ยหัวสั่นหัวคอนกันเลยทีเดียวนะคะ
เด็กยังไงไม่รู้อาจจะนั่งดู

แต่คุณครูก็เอ็นเตอร์เทนเต็มที่มากเลยนะคะ
ถ้าตอนเด็กเข้าค่ายลูกเสือแล้วเจอฐานแบบนี้นะคุณนะ

แม่ไปเข้าค่ายแม่แม่ไปเข้าค่ายอีกแล้ว
ลุกขึ้นไปเต้นกับครูกันเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปนะคะ
ก็เป็นมิติใหม่ของการเข้าค่ายลูกเสือเลยก็ว่าได้
เพราะว่าแต่ก่อนตอนเด็กที่จำได้
ที่จะเป็นกิจกรรมสันทนาการแบบนี้
ก็จะเป็นกิจกรรมรอบกองไฟ
ตอนกลางคืนที่เขาจะมีร่องลำทำเพลงนะคะ
แต่ว่าไม่เคยเห็นฐานหมอลำซิ่งแบบนี้สนุกสนานจริง
ไปดูบรรยากาศชัดกันเลยค่ะ

มีเข้าค่ายฐานหมอลำซิ่งแบบนี้นะ

คือมันทำไมเต้นอยู่ในป่า

เดินทางไกลครูปล่อยทิ้งไว้
ไม่ต้องกลับมาแล้ว
งั้นโชคดีนะที่ช่วงของอายุคุณเนี่ย